ดูต่อกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องของตำแหน่งพบตร.
หลังจากนี้จะยังไงต่อหน้า
เพราะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะคะให้เลื่อนเคาะตำแหน่งผบตรออกไปก่อน
ตอนแรกเนี่ยท่านนายกประยุทธ์มีข่าวว่าจะแต่งตั้งเลยนะ
ทีนี้ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้เนี่ยคนก็เลยจับตาไงดอม

เพราะว่าเดิมทีจะมีชื่อรองต่ออยู่

ก็ร่วมประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่ากตร.
วาระสำคัญเลยก็คือการเสนอชื่อ
ผู้เข้ารับตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ สิบสี่
แทนพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
ที่เดี๋ยว สามสิบ กันยานี้สิ้นเดือนกันยาจะเกษียณอายุราชการ
ทีนี้พอประชุมได้สามชั่วโมงพลเอกประยุทธ์กลับฮะ
กลับแล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อด้วยนะ
ทำให้ทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจโทอาชยนไกรทองเนี่ยท่านก็เปิดเผยบอกว่าอ๋อ
พลเอกประยุทธ์เนี่ยเลื่อนพิจารณาแต่งตั้ง
ผบตรออกไปแล้วเหตุผลคืออะไรล่ะ
ก็เพื่อให้เกิดธรรมาภิบาลแล้วก็เป็นไปตามดุลยพินิษฐ์
ของคุณเศรษฐาทีนี้ลำดับอาวุโสรองผบตร.
ที่เข้ารับการพิจารณาเนี่ย มีใครบ้าง มีพลตำรวจเอกรอย
อิงคภัยโรธอาวุโสลำดับหนึ่งเลยนะ อันนี้คือรุ่น สี่สิบ ครับ
เกษียณปีหกเจ็ด รองลงมาเนี่ยก็คือรองโจ๊ก
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอันนี้เป็นอาวุโสลำดับสอง
เพราะว่ารุ่นสี่เจ็ดแล้วก็จะเกษียณปีเจ็ดสี่
รองลงมาค่ะก็คือรองตายพลตำรวจเอกกิตรัฐพันเพชร
อาวุโสลำดับสามอันนี้รุ่นสี่สิบเอ็ดเกษียณปีหกเก้า
แล้วก็รองต่อค่ะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
อาวุโสลำดับสี่อันนี้นี่นายร้อยอบรมสิทธิ์เก่าสิงห์แดงรัฐศาสตร์
ที่ธรรมศาสตร์นะสามแปด คือถ้าจะดู
ปีที่จะเกษียณจะมีอยู่สองคนที่ตรงกันใช่ไหม
ก็คือพลตำรวจเอกรอยแล้วก็พลตำรวจเอกต่อศักดิ์
ปีหกเจ็ด ใช่ เหมือนกัน ปีหน้า
แล้วก่อนหน้านี้หลาย ๆ คนก็อะสื่อแหละสื่อกับฟันธงว่ารองต่อเนี่ยคือ
ที่ผบตรคนใหม่แม้ว่ารองรอยแล้วก็รองต่อจากเกษียณปีเดียวกันก็ตาม
แต่ว่ารองต่อเนี่ยลำดับอาวุโสน่ะน้อยกว่า ทีนี้ถ้าเกิดว่าย้อนไปย้อนไปปีห้าอืม
ตอนนั้นเนี่ยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาก็ถูกเสนอชื่อก็ก้าวขึ้นมา
ว่าตอนนั้นก็อาวุโสน้อยสุดเหมือนกันนะนะ
เพราะว่ากตรเขาก็พิจารณาจากเรื่องอะไรล่ะคุณสมบัติงานเป็นหลัก
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมที่น่าสนใจก็คือถ้าเกิดว่าไปดู
ตั้งแต่ปีสี่หนึ่งถึงปีหกหกเนี่ยนะ
ที่สถาปนาสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยผู้นำรั้วปทุมวันเนี่ย
มีผู้นำรั้วปทุมวันเนี่ยสิบสามนายทั้งหมดเนี่ยนะ
คือจบนักเรียนในร้อยตำรวจหมดเลย
มีหนึ่งนายที่มาจากในร้อยอบรมก็คือบิ๊กอ๊อฟ
บิ๊กอ๊อฟพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์อะค่ะ
ซึ่งบิ๊กอ๊อฟแล้วก็รองต่อเป็นสิทธิ์เก่าธรรมศาสตร์เหมือนกัน
แล้วก็ถูกเสนอชื่อพิจารณายุคเพื่อไทย
ดังนั้นเดี๋ยวก็อย่างที่บอกแหละว่ามันก็เป็นตำแหน่งพบตร.
ก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่หลายคนก็จับตารอดูอยู่นะคะ
อยากรู้ว่าจะเป็นการส่งมอบการพิจารณาให้กับนายกเศรษฐาจริงหรือเปล่า
เพราะว่าก็เพิ่งไปเจอกันนี่พลเอกประยุทธ์กับนายกเศ รษฐา ใช่
ก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้งนะครับ
น่าจะเป็นมารยาทในการที่จะไม่แต่งตั้งโยกย้ายในช่วงรักษาการมากกว่า
โผล่น่าจะไม่พลิกนะครับ